ส่วนเรื่องนี้เบื่อกันหรือยังลุงพลมีความคืบหน้าเรื่องของการย้ายปู่ปาริจิตนคราชออกจากพื้นที่ป่าสงวนตามคำสั่งศาลนะคะ
ก็มีการมุ่งหน้าไปสู่ที่ตั้งใหม่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครแล้ว
ถือเลิกก็เก้าโมงเช้าวันนี้เขาบอกเป็นเลิกดีในการเริ่มเคลื่อนย้ายค่ะ
นายชัยพลวิภาหรือลุงพลก็นำเอาเครื่องจักรเป็นรถเครนสองคันเลยนะคะมีรถบรรทุกรวมทั้งหมดในห้าคัน
แล้วก็มีคนงานที่จะมาช่วยกันยกพญานาคออกจากเขตตรวจยึดของป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
เคลื่อนย้ายครั้งนี้เริ่มยกส่วนหางก่อนแล้วก็ส่วนหัวเป็นส่วนสุดท้าย
ช่างมีการตัดพญานาคออกเป็นห้าท่อนทำโครงเหล็กครอบแต่ละท่อน
เอาผ้าห่มมารองป้องกันการกระแทกค่ะจากนั้นก็เคลื่อนย้ายลำเลียงไปที่ใหม่นะคะ
ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครภายในวันนี้
สำหรับพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชลำตัวสูงสามเมตรค่ะ
ส่วนหัวสูงเจ็ดเมตรยาวสี่สิบสี่เมตร
เริ่มก่อสร้างช่วงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จนถึงปัจจุบันเนี่ยยังเสร็จไปแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เคลื่อนย้ายเป็นไปตามคำสั่งของศาลจังหวัดมุกดาหาร
พิพากษาคดีตัดไม้ในเขตป่าสงวนซึ่งก็สั่งจำคุกลุงพล
สองปีสามเดือนรอการลงโทษในสองปี
และสั่งให้รื้อถอนพญานาคภายใน สามสิบ วันตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ก็ต้องเคลื่อนย้ายแล้วล่ะค่ะแล้วค่อยไปก่อสร้างต่อให้แล้วเสร็จ